เหตุการณ์ เดี๋ยวมันก็ลุกเลยอะ มันจะเป็นสเต็ป คอสอแถวหน้า
ขอให้ท่านยุติการทำกิจกรรมของท่านนะครับ ไม่รื้อแนวรั้ว
ข้อกฎหมายนะครับทำลายทรัพย์สินของทางราชการนะครับและอาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับขอพี่น้องประชาชนนะครับอย่ารื้อแนวแผงอย่ารื้อแนวลวดหนาม